มาเริ่มกันที่งานบุญกันก่อนเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปกันที่วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
สำหรับพิธีบวชอุปสมบทของพระเอกลิเกหน้ามนต์คนหล่อเมืองกรุงเก่า
อย่างสอนรามน้ำเพชรนะคะที่ในวันนี้เข้าพิธีอุปสมบทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กลางเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงบรรดาแม่ยก
แต่ก็มีประชาชนส่วนหนึ่งที่เดินทางมารับเงินจากการโปรยทานด้วย

หลังนาคสอนรามประกอบพิธีสงฆ์เสร็จสิ้นก็ได้ขึ้นรถหกล้อ
เพื่อทำการแห่นาคใหม่พร้อมกับขนเงินก้อนใหญ่กว่าสามแสนบาท
ที่เตรียมนำมาโปรยทานให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
จนทำให้พื้นที่ในวัดการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แน่นไปด้วยประชาชนหลายพันคนที่มารอการโปรยทานจากนาค
โดยนาคสอนรามเผยถึงการตัดสินใจศึกษาพระธรรม
และการโปรยทานจำนวนใหญ่ครั้งนี้ว่า
รู้สึกปราบปลื้มที่ได้ทดแทนคุณบิดามารดา
และตั้งใจจะปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งคัด
พร้อมฝากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ได้รวบรวมเงินหลักล้าน
มาร่วมทำบุญในวันมงคลของตัวเองด้วยค่ะ
บุญให้กับพ่อแม่แล้วก็แฟนคลับผู้มีพระคุณทุกๆคนเลยครับ แต่ตอนแรกบอกว่าจะโปรยทานหนึ่งล้านบาท แต่ทำไมถึงเปลี่ยนใจมาเปลี่ยนแบ่งแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ถ้าโปรยทานมากก็คนค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็อาจจะมีอุบัติเหตุแย่งกันอะไรครับ แต่คือการโปรยทานเนี่ยถือว่าเป็นเป็นตั้งแต่โบราณมีมาตั้งแต่โบราณก็คือเราก็อาจจะโปรยพอเป็นพิธี
แล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับเหรียญโปรยทานที่แฟนคลับทั้งต่างจังหวัดนะ
ไกลส่งมาให้ทางปรายศนีย์
แล้วก็มาให้เวลาแสดงหน้าเวทีนะครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับได้บุญกุศลไปทั่วๆกันเลยครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งหลังจากพิธีแห่นาครอบโบสถ์
สอนรามน้ำเพชรได้เข้าพิธีอุปสมบท
พร้อมกับได้รับฉายาทางธรรมว่า ธรรมวันโน
แปลว่าผู้มีวรรณะดุจพรม
ท่ามกลางความปิติยินดีของครอบครัวและแฟนคลับ
ที่ได้เห็นลูกชายและลิเกในดวงใจห่มผ้าเหลืองในครั้งนี้ค่ะ
จริงแล้วเงินที่ได้เนี่ยมาจากการรวบรวมของบรรดาแม่ยกนะคะ
ล้านบาทเขาแบ่งออกไปโปรยทานประมาณ สามถึงสี่ แสนบาท
ก็เลยกลายเป็นกระแสให้คนที่พูดถึงกันไปนะสำหรับวันนี้
ส่วนเงินที่เหลือก็ทำบุญให้กับทางวัดนั่นเองนะคะ

คุณผู้ชมคะนาทีนี้บอกเลยค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักสอนรามน้ำเพชรนะคะ
เป็นลิเกเด็กค่ะที่ต่อสู้ชีวิตเหมือนกันนะ
เพราะว่าต้องเล่นลิเกตั้งแต่เด็กค่ะ
เราก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ต้องเรียกว่าลิเกเงินล้านก็เพราะแบงค์สอนรามอเนกลาบ
หรือที่แฟนคุ้นเคยในชื่อของสอนรามน้ำเพชร
่งดังสุดจากการสืบทอดสายเลือดคณะลิเกโดยแท้
จากคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพระเอกลิเกนางเอกลิเกมาก่อน
โดยตัวของสอนรามแสดงลิเกตั้งแต่อายุสี่ขวบ
และขยับมาเป็นพระเอกลิเกด้วยวัยเพียงหกขวบเท่านั้น
และจากการเป็นนักแสดงลิเกรุ่นจิ๋วที่มีท่ารำอ่อนช้อย
รวมถึงความสามารถในการท่องจำและต่อบทได้อย่างแม่นยำไม่แพ้ผู้ใหญ่
ทำให้ชื่อของสอนรามน้ำเพชรด่งดังสุดมีงานจ้างแน่นเอียด
ถึงขนาดถูกยกให้เป็นลิเกเด็กเงินล้านเลยทีเดียวค่ะ
แม้ตอนนี้จะโตเป็นนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีเต็ม
แต่สอนรามก็ยังคงสารต่ออาชีพของครอบครัว
สืบสารลมหายใจการแสดงพื้นบ้านของภาคกลาง
ที่ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนก็ได้รับมาลัยน้ำใจท่วมท้น
จากแม่ยกทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ
ถึงแม้ความนิยมในตัวของพระเอกลิเกดาวรุ่งจะมีมากมายแค่ไหน
แต่หากถามถึงค่าจ้างคุณพ่อมนรักอเนกลาบ
ผู้บริหารคณะลิเกเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วว่า
ค่าตัวการแสดงหนึ่งคืนของสอนรามอยู่ที่ สามพัน บาท
และความนิยมสูงสุดนี้น่าจะการันตีได้จาก
คิวงานคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรที่ยาวเหยียดไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยล่ะค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กดแล้วคุณจะไม่ พลาดชมแล้วคุณจะไม่ พลาดชม